ทางด้านของมูลนิธิไทยรัฐนะครับมีการมอบห้องสมุด
หนึ่งร้อย ปีกัมพลวัชรพลนะครับให้กับโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหนึ่งอ่า
สิบเอ็ด นะครับที่จังหวัดมุกดาหารครับ
นายวิเชนโภชนุกูลเลขาธิการมูลนิธิไทยรัฐ
ทำพิธีการมอบอาคารเป็นห้องสมุดหนึ่งร้อยปีกัมพลวัชรพลนะครับ
ให้กับโรงเรียนไทยรัฐวิทยาสิบเอ็ดบ้านแค่นะครับ
อยู่ที่อำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารครับ
โดยมีนายชายันสิริมาตรเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารนะครับ
เป็นประธานรับมอบห้องสมุดนี้โดยอาคารห้องสมุดหนึ่งร้อยปี
กัมพลวัชรพลนั้นก่อสร้างด้วยงบประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท
เพื่อใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ของนักเรียนชั้นอนุบาล
ไปถึงประถมศึกษาปีที่หกของโรงเรียนไทยรัฐวิทยาสิบเอ็ด
การสอนของคุณครูนักเรียนในโรงเรียนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
แล้วก็เป็นการสร้างวินัยในการรักการอ่านให้กับนักเรียนอีกด้วยนะครับ